ตำรวจทางหลวงที่ศรีสะเกดเขาไปสกัดจับรถบรรทุก

ขับหนีด่านแบบไม่คิดชีวิตพี่เบิร์ดพี่น้ำแข็ง

ผิดปกติแน่นอน ไม่รู้ว่าข้างในมีอะไรแต่ขนาดจับได้แล้วเออ
ตัวคนขับนะขังตัวเองอยู่ในรถอยู่สามชั่วโมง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

มันเกินกฎหมายกำหนด คนขับชื่อพิษณุอายุสามสิบปีบอกว่าตกใจ ตำรวจเรียกตัวก็ตกใจดิขับหนีสุดชีวิตเลย
แล้วที่ไม่ลงจากรถเนี่ยมันมีความผิดอย่างอื่นด้วยสิ
ไม่ได้พกใบขับขี่ครับ แล้วก็ขนทรายมาน้ำหนักก็เกินด้วย อ่า
พอเห็นเจ้าหน้าที่หลายคนตกใจไม่คิดว่าจะโดนระดมกำลังไล่ล่าขนาดนี้ครับ

กลัวดิ เคาะประตู อยู่เรียก อ๋อ เรียกเฉยๆ ปุ้งปังปุ้งปังไม่พี่ไม่ได้เคาะอะไรนะ พี่พูดดีๆ โอ้ยเคาะค่อยๆเคาะค่อยๆเรียกเฉย

ตกใจครับผมไม่เคยโดน

เจ้าหน้าที่ก็แจ้งข้อหาความผิดตามพรบทางหลวงคือ

ขัดคำสั่ง เจ้าหน้าที่ด้วย ซึ่งข้อหาสุดท้าย เนี่ย คำถาม ก่อนครับ ครูของ โลมา
มีโทษถึงจำคุกแต่ว่าโทษอื่นก็
แค่เปรียบเทียบปรับไปนะครับ